มาติดตามข่าวกันต่อมาดูเรื่องนี้หน่อยน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กหญิงวัยสามขวบนะคะ
น้องเป็นโรคหัวใจทีนี้น้องก็มารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
มีการผ่าตัดค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยน้องเสียชีวิต
ทีนี้ทางครอบครัวก็ยังติดใจอยู่นะว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตจากจากอะไร
แล้วก็อยากให้ทางโรงพยาบาลชี้แจงด้วย
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็เดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เพื่อไปสอบถามข้อมูลกับครอบครัวของน้องเด็กหญิงกฎชพรหรือว่าน้องเจลวัยสามขวบค่ะ
ไปถึงที่วัดดาวโด่งนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็อยากรู้แหละว่ารายละเอียดเรื่องราวเนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ศพของน้องเนี่ยยังบรรจุอยู่ในโรงเย็นนะคะแล้วก็อยู่ในสาราการประเรียน
ครอบครัวบอกแบบนี้จะไม่เผาค่ะจนกว่าจะได้คำตอบว่าน้องเสียชีวิตจากอะไร
แล้วแม่ของน้องเจลเนี่ยก็คือแม่อินทิราเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าน้องเจลมีอาการโรคหัวใจมาตั้งแต่เกิดเลย
แต่น้องเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไปเรียนได้ แล้วเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมปีนี้
คุณหมอค่ะนัดดูอาการก็เป็นไปตามแผนการรักษาที่น้องเนี่ยก็มีการรักษามาต่อเนื่อง
เรื่องของโรคหัวใจนะ ใช่ค่ะทีนี้พอตรวจหัวใจเสร็จแล้วดูสภาพร่างกายน้องแล้วเนี่ย
หมอก็ประเมินว่าเนี่ยน้องเจลสามารถผ่าตัดหัวใจได้นะเพราะว่าอายุก็เหมาะแล้ว
น้ำหนักตัวส่วนสูงเนี่ยมันถึงเกณฑ์ที่จะผ่าตัดได้ แม่ตัดสินใจค่ะ ให้หมอผ่าตัด ครับ
แล้วพอหลังจากผ่าตัดเนี่ยทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ เนี่ยดูภาพสิฮะกำลังจะเข็นเข้ารักษา
เข็นเข้าห้องผ่าตัดดูสิแล้วเด็กหันมามองพ่อแม่เนอะ ใช่ ทีนี้พอหลังจากผ่าเสร็จเนี่ย
อาการผ่านไปด้วยดีก็จริงแต่ว่าน้องเจลเริ่มมีอาการเหมือนกับเหนื่อยง่ายคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
น้องเดินประมาณสองเก้า สามเก้าน้องเดินต่อไม่ได้แล้วน้องต้องหยุดต้องพัก
แล้วช่วงหลังเนี่ยเดินไม่ไหวค่ะต้องนั่งรถเข็นแทนการเดิน
เห็นสภาพน้องหลังผ่าตัดนะน่าสงสารเนอะเด็กตัวแค่นี้ดูขายระยงระยางไปหมดเลย
ดูดูไทม์ไลน์หน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคือ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยน้องบอกว่าปวดท้อง
แม่ก็รีบพาน้องกลับมาที่โรงพยาบาลที่ผ่าตัดดูอาการนะคะ
แล้วหมอก็บอกว่าน้องเจลเนี่ย คือน้องอะที่น้องซึมแล้วน้องเหนื่อยง่ายเนี่ย
เป็นเพราะว่าฤทธิ์ยาหมอก็เลยบอกแบบนี้อะงั้นเดี๋ยวนอนดูอาการที่โรงพยาบาลสักอาทิตย์หนึ่งนะ
แล้วตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยอาการน้องไม่ได้ดีขึ้นนะคะ
อาการซุดลงเรื่อยสิบสามพฤษภาทั้งวันเลย
น้องเจลเนี่ยทานได้แต่น้ำไม่กินอาหารหมอก็มาเจาะเลือดไปตรวจแล็บ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ล็อกไม่ได้ใช้ยาสลบหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพยาบาลเอาเอกสารมาให้แม่เซ็น
ที่จะผ่าที่จะวางยาสลบตอนนั้นเนี่ยแม่บอกว่าจะไม่เซ็นแล้วล่ะตอนแรกอะ
แต่ทีมหมอบอกว่าให้เซ็นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องรักษาน้องอีก
ได้ไม่เสียเวลาเซ็นไปเลยละกันคุณแม่ ทีนี้ตอนหัวค่ำของวันที่สิบสามค่ะ
ตอนนี้ร่างกายของน้องเริ่มไม่ตอบสนองแล้วแล้วระหว่างที่แม่กำลังเดินทางไปเนี่ยนะคะ
ปรากฏน้องเสียชีวิตแล้วนะคะเอาฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
แต่แม่เฝ้าไม่ได้เยี่ยมไม่ได้นะหมอแค่บอกว่าเจาะเลือดเขาจะเจาะเลือดให้
หนูก็ลงไปซื้อเตรียมเพื่อจะให้แม่หนูไปรับ
แล้วพอหนูลงไปซื้อได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมอโทรมาว่าแม่รีบขึ้นมาด่วนน้องแกเสียชีวิตแล้ว
น้องคือน้องไปแล้วแล้วตอนที่หนูขึ้นไปน้องกำลังปั๊มหัวใจอยู่ค่ะ
นี่คุณแม่ ฟังแม่เล่าแล้วก็เจ็บปวดแทนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายของน้องบอกว่าอยากให้โรงพยาบาลชี้แจง

รวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องด้วย
ทีนี้อย่างหนึ่งที่คุณยายบอกว่าพอรับศพน้องแล้ว
ปรากฏว่าที่บริเวณขาข้างอวัยวะเพศ
มันมีรอยถูกเจาะเหมือนกับการสวนหลอดเลือดหัวใจ

ใช่ค่ะทีนี้พอคาดว่าแพทย์น่าจะมีการสวนหลอดเลือดหัวใจ
โดยที่ร่างกายของน้องไม่พร้อมแล้วน้องเสียชีวิตหรือเปล่า
โรงพยาบาลบอกนะคะจะชดใช้ให้ สองแสนห้าหมื่น บาท

ขอดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแล้วกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ย
ก็มีแถลงออกมานะคะกรณีของน้องเจล
เด็กหญิงวัยสามปีแปดเดือนที่มารับการรักษาที่สถาบัน
โรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดชนิดซับซ้อน

แล้วต่อมาเนี่ยน้องก็มีปัญหาปัญหาปอดอักเสบติดเชื้อหลายครั้งเลย
ได้รับการรักษาที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
แล้วก็โรงพยาบาลใกล้บ้านกุมารแพทย์
ระบบการหายใจส่องกล้องหลอดลมหาสาเหตุของปอดอักเสบ
ปรากฏแบบนี้มีเส้นเลือดดำใหญ่กดหลอดลม
แล้วผลการตรวจหัวใจเนี่ยนะคะก็มีความผิดปกติของลิ้นหัวใจรุนแรง
น้องก็เลยผ่าตัดเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมปีนี้
พอหลังผ่าตัดผู้ป่วยอาการดีขึ้น
แล้วพอ สิบเอ็ด พฤษภาคมน้องก็รับการรักษาในสถาบัน
อาการของน้องคือเป็นไข้เหนื่อยหายใจเหนื่อยหอบแล้วก็บวม
ทีนี้ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจ
ร่วมกับภาวะหัวใจล้มเหลวในวันที่สิบสามพฤษภาคม
ทีนี้อาการผู้ป่วยซึมลงเขียวมากขึ้นมีภาวะช็อก
แล้วก็ผลการตรวจเลือดมีเม็ดเลือดขาวสูงเกล็ดเลือดต่ำมาก
สงสัยภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง
ทีมรักษานี่คือเขารักษาตามอาการตามขั้นตอนนะคะ
ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็เริ่มปฏิบัติการกู้ชีพทันที
แต่ทีนี้อาการของผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษา
เสียชีวิตในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
ทีนี้ค่ะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ย
ได้ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้เนี่ยตามมาตรการในการรักษาภาวะวิกฤต
โดยทีมแพทย์เฉพาะทางแล้วก็พยาบาลที่เชี่ยวชาญ
ก็ดูแลผู้ป่วยวิกฤต
ทีนี้ตอนท้ายแถลงเนี่ยทางสถาบันบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้ป่วย
ในการสูญเสียครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง
ก็ถือว่าทางคุณหมอก็ได้มีการชี้แจงออกมาแบบนี้เหมือนกัน

ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์ความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นต่อชาวเอเชียที่สหรัฐอเมริกานะครับ